กีฬาไคลบอดดิ้งนะครับซึ่งเป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีมทางน้ำนะครับ
หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่ากีฬาประเภทนี้คืออะไร
แต่ว่าเรามีนักกีฬานะครับที่คว้าตัวไปแข่งขันในยุทธโอลิปิกเกม
ติดตามได้จากรายงานของคุณธนรัฐเฟืองไทยกุลครับ
หากมองดูผิวเผินอาจจะเล่นได้ง่ายกับเจ้ากีฬา kiteboarding
ที่รวมเอาทักษะทางด้านเซิร์ฟ สโนว์บอร์ด สเก็ตบอร์ด และเวกบอร์ดเข้าด้วยกัน
รวมถึงการเล่นว่าวที่ไม่ใช่ว่าวเด็กเล่น
แต่เป็นตัวช่วยให้นักไคบอร์ดสามารถผ่านผิวน้ำไปได้
ปัจจุบันในประเทศไทยกีฬาไคท์บอร์ดดิ้ง

ที่มีลักษณะคล้ายร่มชูชีพ
กว่าจะทำการเล่นได้แต่ละครั้ง
นักกีฬาไคลบอร์ดดิ้งทีมชาติไทย
พูดถึงความยากง่ายของกีฬาชนิดนี้ว่า

บางแห่งนั้นง่ายมาก บางที่นั้นก็ยาก
หากวันไหนไม่มีลมไม่สามารถแข่งขันได้
ความยากของมันก็คือ
เป็นการเหมือนผสมผสานของกีฬาหลายประเภทค่ะ
ทั้งแบบมีสกีเวคบอร์ดหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คือเราต้องใช้ทุกส่วนของร่างกาย
ในการบังคับทั้งข้างบนและก็ข้างล่างค่ะ
คิดว่ามันมีเสน่ห์เพราะว่าความผ่านผล
มีมันเป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีมอะค่ะ
แล้วก็เป็นกีฬาที่เล่นกับธรรมชาติค่ะอยู่กับทะเล
ในการแข่งขันยูทโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่สาม
ที่ประเทศอาเจติน่าเดือนตุลาคมนี้
กีฬาไคบอร์ดได้ถูกบรรจุเข้าแข่งขันเป็นครั้งแรก
ประเทศไทยสามารถคว้าตัวเข้าร่วมล่าเหรียญ

ซึ่งเป็นเพียงสองชาติในเอเชีย
ที่ได้สิทธิ์ไปแข่งขันร่วมกับจีน ดีใจค่ะดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทน
นับว่าเป็นการเพิ่มโอกาสในการคว้าเหรียญรางวัล
เนื่องจากไคบอร์ดในกีฬายุทธโอลิมปิก
มีเพียง สิบสอง ชาติเข้าร่วมเท่านั้น
ถือเป็นทางเลือกให้ผู้คนหันมาเล่นกีฬาชนิดนี้มากขึ้น

ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน